คุณผู้ชมฮะเรื่องราวการตามหาน้องอาเว่นะฮะ
เป็นเด็กชายน่ารักอายุสองขวบหายไปจากบ้าน
บ้านเป็นหมู่บ้านชาวเขาเผ่าอาขา

ปรากฏว่าพ่อแม่ร้องไห้ญาติพี่น้องพยายามตามหานะครับ
ชาวบ้านตามหากันยกใหญ่สองวันแล้วนะฮะ
แล้วก็มีคนให้ข้อมูลบอกว่าเนี่ย
ก่อนที่น้องอเวทจะหายไป
มีรถตู้มาวนเวียนอยู่แถวหมู่บ้าน
ขับมาวนเวียนแบบนี้เป็นแก๊งลักเด็กหรือเปล่า
คุณผู้ชมฮะน้องอาเว่เด็กชายชนะทิพย์เชอมือนะฮะ

ก็เป็นเด็กพิเศษด้วยหายไปจากบ้าน
ที่บ้านดอยล้านพื้นที่หมู่สี่ตำบลวาวี
อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายบ่ายวันจันทร์ที่ผ่านมา
ตรงนี้เป็นหมู่บ้านชาวเขาเผ่าอาคา
ก็ล้อมไปด้วยป่าแล้วก็ไร่กาแฟนะครับ
ทีนี้ญาติพี่น้องทางแม่ร้องห่มร้องไห้เลยจริง
คุณแม่เศร้าเสียใจบอกโอ้โหอยากตามหาลูกให้เจอ
ไม่รู้ลูกไปไหนถูกแก๊งลักเด็กไปหรือเปล่า

เฝ้าหากันทั้งวันทั้งคืนทั้งชาวบ้านทั้งญาติ
ทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ
คุณผู้ชมฮะปรากฏว่ายังไงรู้ไหมฮะ
ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้ที่บ้านเนี่ย
ทำพิธีเชื่อดไก่ตามความเชื่อ
ให้เปิดทางหาน้องอาเว่ให้เจอ

ทำพิธีเปิดทางหาน้องอาเว่
ปรากฏว่าคุณมีชาวบ้านไปพบศพน้องอาเว่แล้วนะฮะ

หรือว่าเอารถตู้มาลักเด็กไปจากหมู่บ้าน
แต่ปรากฏนี่คุณศพน้องอาเวติดอยู่ในซอกน้ำซอกหิน

ซึ่งเป็นจุดที่พบศพและใกล้กับตัวบ้านของน้องด้วย
สรุปว่าน้องน่าจะตกน้ำคุณ
แล้วก็จมแล้วก็ติดอยู่ซอกหินตรงนี้
ญาติไม่สามารถที่จะมาเจอมาเห็นได้นะครับ
เรื่องต้นพ่อแม่ญาติมายืนยันแล้วว่าเป็นศพน้องอเวทจริง
ใส่ชุดวันที่หายไปเมื่อสองวันก่อน
โอ้โหครอบครัวญาติพี่น้องร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมาก

ก่อนหน้านั้นคาดว่าอาจจะถูกลักพาตัวก็ยังมีหวังนะ
ว่าจะเจอลูกจะจับคนร้ายลักพาตัวได้
แต่ตอนนี้ความหวังมันหมดไปแล้วนะครับ